อดีตหลวงปู่เดือนชัยที่โดนจับคดียาเสพติด

เขากลับไปที่บ้านเกิดที่บ้านดุงฮะ
บ้านดุงอุดรธานีคุณผู้ชมนะครับ

ลูกศิษย์ลูกหาเพียบลองฟังช่วงของการสวดมนต์หน่อยก็แล้วกัน
ดูเหมือนจะเมาค่ะ เตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตงเตงเตงเตงเดี๋ยวบอกเปิดนี้นะเนาะเตรงเตงเตงเตงเตงเตงเตงเตงเตงเตงตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มโฮมมัน โอมบาริยันติบาริยันโต
ปรมาติมรยานาโตสมเตโอ มรโยโยโยโยโยโตมรันดิหานามาโอ มรามาตุวรมาตุมรม
ขึ้นเลยขึ้นเลยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขึ้นเลยครับ

คุณหลักชัย ท่องคาถาอีกทีเนี่ย

อายุหกสิบสองปีหรืออดีตหลวงปู่เดือนชัย
เป็นอดีตพระที่โด่งดังในคดีน้องชมพู่คุณผู้ชมฮะ
แต่ถูกจับในคดียาเสพติดจนต้องโดนจับศึก
แล้วก็ถูกดำเนินคดีไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ล่าสุดอดีตหลวงปู่นี่เขากลับมานะใช้ชีวิตแบบคารวาส
ที่บ้านเกิดบ้านดุงอุดรธานี
ก็บอกว่าตอนนี้ผันตัวเองมาใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไปแล้ว
และแม้จะศึกออกมาแต่เขาเนี่ย
ผมไม่ได้ใช้คำพูดนี้เองนะ
ตัวหลักชัยคุณหลักชัยก็ใช้หรือหลวงปู่

คือเขาใช้ว่าเขาสวดมนต์หรือเข้าธรรม
เพื่อพูดคุยกับลูกศิษย์ที่แวะเวียนมาหาตลอดทั้งวัน
อดีตหลวงปู่พูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา
บอกว่าอยากให้อดีตเป็นเครื่องสอนใจอนาคต
สิ่งที่ผ่านมาเป็นอย่างไรให้ดูและใช้วิจารณญาณพิจารณา
ทุกคนมีดีมีชั่วมีผิดมีพลาด
ขนาดปราศยังพลาดได้เราเป็นมนุษย์

ก็ขอให้ทุกคนอย่าซ้ำเติมกันเลย
ส่วนเรื่องยาเสพติดจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวอีกครับ
ขณะนี้การใช้ชีวิตส่วนใหญ่ก็จะ
เขาใช้คำนี้นะเขาบอกเขาสวดมนต์เขาเข้าทำ

บางครั้งก็ออกไปทำพิธีต่างเช่นตั้งสารพระภูมิบ้าง
งานทำบุญบ้านบ้างแล้วก็พิธีครอบครูบ้างนะฮะ
แล้วเมื่อเร็วนี้เนี่ยมีคิวจะทัวร์ยุโรปด้วยนะ
ที่แรกที่จะไปนี่คือไปสวิสเตอร์แลนด์นะครับ
เขาบอกว่ามีคนชวนไปร้องเพลงร่วมกับกาโตะ

สุดท้ายอดีตหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยนะนะ
ก็ไม่ทิ้งงานถนัด มีการเข้า ทำ บอกเลขด้วยสินค้าชิ้นแรกของ อดีต พระ
ในการเข้าทำบอกเลขนะครับ
เขาบอกว่าโอ้โหจะอ่านยังไงวะเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเลขนี้ไม่มาจะไม่ถ่ายหนักแปดวันก็แล้วกัน
ผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะฮะ
บังเอิญมากกับเลขที่อดีตหลวงปู่บอกใบ้มา

คือเป็นทะเบียนรถที่ใช้ขนข้าวขนของ
ไปที่บ้านดุงกลับบ้านเกิดนั่นแหละนะครับ
คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ